แต่อย่าลืมที่สำคัญคือจะต้องข้อมูลถูกต้อง
ถ้าเกิดบิดเบือนมีโทษนะคะเป็นโทษพรบคอมพิวเตอร์

นายภัยบูลอมรพินโยเกียรติที่ปรึกษากรรมการวิสามัน
พิจารณาร่างพรบว่าด้วยการกระทำผิด
เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับที่ สอง ปี หกสิบ
บอกว่าการขายสินค้าออนไลน์ด้วยวิธีการไลฟ์

แต่ข้อมูลมันหลอกลวงมันสร้างความบิดเบือน
หรือทำให้เกิดความเข้าใจผิดแก่ผู้อื่น
ถ้าเป็นแบบนี้มีความผิด
ตามพรบคอมนะคะมีโทษก็คือจำคุกห้าปี
ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ
หรือว่าไปแท็กคนอื่นให้คนอื่นเขาเดือดร้อนรำคาญเนี่ย
มีความผิดไหมมีเหมือนกันค่ะโทษปรับก็คือ สองแสน บาท นางสาวสารีอ๋องสมหวังเลขาธิการมูลนิธิ
บริโภคก็บอกนะคะ บอกว่ากังวลการไลฟ์ขายสินค้าผ่านทางโซเชียลมีเดียรวมถึงการโฆษณาขณะที่ไลฟ์ขายสินค้าด้วย
เพราะว่าร้อยละ สามสิบหก เป็นผลิตภัณฑ์อาหารนะคะ
ถ้าเกิดว่าตามหลักแล้วจะต้องมีการขออนุญาตโฆษณา
จากทางออยก่อนเพื่อควบคุมไงไม่ให้โฆษณาเกินจริง

แล้วผิวขาวในเจ็ดวันกินแล้วผอมลงอันนี้ถือว่าผิด
รวมถึงการโฆษณาชิงโชคแจกของรางวัลด้วยวิธีต่างๆ
ก็ต้องมีการขออนุญาตชิงโชค
จากทางกระทรวงมหาดไทยตามพรบการพนัน สองสี่เจ็ดแปด ด้วยนะ
ไม่งั้นถ้าเกิดไม่ได้ขอมีความผิดค่ะ
โทษก็คือจำคุกตั้งแต่ สาม เดือนจนถึง สาม ปี
ปรับตั้งแต่ ห้าร้อย จนถึง ห้าพัน บาท
ดังนั้นหลังจากนี้พ่อค้าแม่ค้า